มาสายบนแล้วก็ไปดูพระพุทธรูปแกะสลักโบราณดีกว่า
ว่ากันว่าเนี่ยนะน่าทึ่งสุดเลย
เพราะว่าเป็นแห่งที่มีหนึ่งเดียวในล้านนาค่ะ
ห้วยบงตำบลแม่ปืบอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
วัดแห่งนี้ล่ะคุณมีพระพุทธรูปแกะสลักด้วยมือค่ะ

ทำมาจากต้นขนุนโบราณท่อนเดียวนะ
เอามาแกะเป็นพระพุทธรูปนี่เห็นไหม

ชาวบ้านบอกว่าได้ทำมาถวายวัดแล้วก็มีอายุยืนยาวหลายร้อยปีแล้วนะคะ
ส่วนพระพุทธรูปที่กำลังดูกำลังชมอยู่นี้นะคะก็มีหลายปางค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นปางปรินิพานรูปหลวงพ่อเงินพระโมคคัลลาพระสารีบุตรพระมหากัสสปะพระมหาสังกัจจาย
และเป็นพระมหาสังกระจายปางประธานพรด้วย

ซึ่งการที่เราจะไปเนี่ยนะเราก็ต้องรู้ก่อนว่าที่มาที่ไปเป็นยังไง
เราไปถามพระครูใบดีกาอภิญชัยมหาวิรโยเจ้าอาวาสวัดป่าห้วยบงนี่แหละค่ะ
ท่านบอกว่าการแกะสลักพระพุทธรูปนั้นนะคะ
ตัวท่านเองแล้วพระสงฆ์ช่วยกันเริ่มแกะสลักด้วยมือมาตั้งแต่ปี
สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ยาวนานค่อยแกะมาเรื่อย
แล้วก็นำมาปฏิสถานไว้ที่มนตบบริเวณทางเข้าวัด
ให้พุทธศาสนิกชนที่นับถือได้มากราบไหว้บูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล
การแกะสลักจากต้นขนุนเนี่ยมันก็มีความเชื่อว่าไม้ขนุนเป็นไม้มงคลใช่ไหม
เป็นไม้ที่หลายคนเนี่ยนิยมปลูกเอาไว้เพื่อสนับสนุนให้ตัวเองเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า
การที่นำมาแกะสลักเป็นพระนี่ก็ยิ่งทำให้มีความเป็นสิริมงคลมากขึ้น
ใครที่อยากจะมาชมความสวยงามอันน่าทึ่งนี้
แล้วก็ไปกราบไห้บูชาขอพรกันด้วย

วัดป่าห้วยบงตำบลแม่ปืมอำเภอเมืองจังหวัดพยาว

ญชวนคุณชนะให้ไปพร้อมกับคุณนุ๊กกี้ช่างภาพเรา

ถูกต้องเห็นพูดถึงกันบ่อยเลย
คู่นี้อยากจะไปด้วยกันเลยอยากจะเชิญชวน
น่าจะเป็นคู่ซีเมืองพยาวคู่ใหม่ที่น่าสนใจ
ถ้าเกิดว่าสองคนนี้ได้อยู่ด้วยกันค่ะ

ข่าวว่าเขาก็เป็นธาตุเหมือนกัน

เออรอดูว่า คุณจะตกเป็นทาสด้วยหรือเปล่า เอาไป